ท่านผู้ชมครับรู้สาเหตุแล้วนะฮะวันนี้ที่วังน้ำเขียวเนี่ย
ชาวบ้านก็โทรแจ้งตำรวจกันนะครับโทรแจ้งสภ.ค่ะวังน้ำเขียว
บอกว่าโอ้โหพี่ช่วยมาดูรถคันนี้ให้หน่อยนะฮะ
ไปจอดทิ้งเอาไว้ในสภาพที่รอบคันเนี่ยมีผ้าอนามัยนะฮะค่ะ
มีกางเกงชั้นในของผู้หญิง เสื้อชั้นในด้วยอะไรด้วย
ไม้แขวนเสื้อกันเนี่ยฮะเกี่ยวเอาไว้กับกระโปรงหน้ารถ
กระโปรงหลังรถเนี่ยที่ปัดน้ำฝนเนี่ยฮะ คือแปะรอบคันไปหมดเลยอะ ค่ะ
อืมโอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านก็ต้องโทรแจ้งตำรวจนะครับ
บอกว่าเนี่ยช่วงสายสายวันนี้เจอนะฮะมาจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
แถวปากทางเข้าสู่ราชการอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเช้าวันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวสีขาว
เอารถมาจอดนะครับแล้วลงจากรถขึ้นรถตู้ไปนะฮะ
เป็นรถตู้สายวังน้ำเขียวนครราชศรีมามุ่งหน้าทางเข้าตัวเมืองนะครับ
สายตรวจมาถึงก็ต้องมาระงับเหตุด้วยการแกะผ้าอนามัย อืม
กับหยิบชุดชั้นในอะไรพวกเนี้ยออกจากตัวรถก่อน ค่ะ
คือแหม่มันก็ทิ้งเอาไว้มันก็ยังไงอยู่อะเนาะ
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าก็แกะออกก่อนก็แล้วกันนะครับรอบคันเลยนะฮะ
ประชาชนโทรมาแจ้งเยอะทางเพจเฟซบุ๊คของสพวังน้ำเขียว
แล้วก็โทรไปแจ้ง ทางตำรวจสพวังน้ำเขียวบอกว่า
พอไปตรวจสอบเพราะว่ารถคันนี้นะครับ
คนขับเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเอ็ดปีนะสุดท้ายก็ตามเจอตัว
เธอก็มาแสดงตัวเป็นเจ้าของรถจากการสอบถามเนี่ย
ผู้หญิงเจ้าของรถบอกว่าเดินทางมาจากชนบุรี
รถนี่ทะเบียนชนบุรีนะฮะนี่ฮะคนนี้คือเจ้าของรถ
นะมาพักอยู่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่วังน้ำเขียวมาหลายวันแล้ว
ช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าก็ตกงานครอบครัวมีปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วก็เครียดเรื่องที่สามีเริ่มนอกใจ ก็ทำลงไปเพื่อประชดสามีและประชดเศรษฐกิจ
โดยวิธีการนี้นี่แหละเอาชุดชั้นในกับผ้าอนามัยไปติดไปแปะเอาไว้รอบคัน
ขับรถวิ่งรอบตลาด ตั้งใจจะให้ชาวบ้านเห็นนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับบอกอย่างนี้ทำไม่ได้ฮะ
มันไม่เหมาะสมสร้างความแตกตื่นด้วยสร้างความไม่สบายใจตกออกตกใจให้กับประชาชนด้วยนะครับ
ก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตำรวจก็แกะให้พอสมควรแล้ว ค่ะ
พี่ก็แกะออกให้หมดก็แล้วกันนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ทำตามนะครับ
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปนะฮะพอขับรถออกไปเนี่ย
ชาวบ้านก็โทรมาแจ้งตำรวจอีก บอกเจอเจอคันเดียวกันเลย
จอดไว้ข้างถนนอีกแล้วก็มีเต็มติดรอบคันเหมือนเดิมอีก อ้าว
นี่ฮะชาวบ้านก็บอกไม่รู้จะทำยังไงก็โทรไปแจ้งอีก
สพวังน้ำเขียวก็ต้องมาดำเนินการอีกคราวนี้ก็เลยเอารถเนี่ย
ไปเก็บเอาไว้ที่สพวังน้ำเขียวเลยนะฮะรอบที่สองเนี่ย
เจ้าของรถยังไม่ติดต่อกลับมานะฮะค่ะเอาเผื่อยาดของผู้หญิงคนนี้ดูอยู่
แล้วท่านจำรถได้เนี่ยยังไงลองติดต่อสพวังน้ำเขียวก็แล้วกัน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเธออาจจะมีอาการอะไรแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นก็บอกกับตำรวจเอาไว้รอบนึงว่าประชดเศรษฐกิจ
ประชดสามีที่มีคนอื่นอะไรประมาณอย่างนี้ โอ้โหแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเดือดร้อนค่ะ
ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ครับแบบนี้ครับ